ให้มีการตรวจสอบนะครับเรื่องลูกจ้างที่ลางานแล้วปรากฏว่า

อ่าไม่ใช่สุชาติตันเจริญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
สุชาติไม่ได้นะตกใจทุกทีเลยนะคุณ คุณก็ต้องบอกเขาสิว่าเป็นรัฐมนตรีเป็นคุณเป็นนักข่าวชั้นนำ

ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบหลายคนก็ตกใจ

คือเธอได้มีการส่งข้อความไปหาทางหัวหน้างานของเธอ

บอกว่าเนี่ยคุณแม่ป่วยมากนะครับ
แล้วก็อาจจะต้องขอลา
ปรากฏว่าทางฝั่งคุณกบดันตอบกลับมาบอกว่า

ข้างขวาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเธอก็ส่งรูปของคุณแม่ที่นอนอยู่ป่วยอยู่บนเตียงเนี่ย
ไปให้ดูเลยบอกพี่แม่หนูไม่น่าจะรอดแล้ว

เขาก็เหมือนกับสุดท้ายก็ก็ก็ยังยืนยันไปแล้วนะ

หลังจากนั้นคุณพลอยก็ส่งกลับมาอีกบอกว่าแม่เสียแล้วค่ะ

ปรากฏเขาส่งกลับมาบอกว่าจะลาออกใช่ไหม
เสร็จธุระแล้วก็มาเขียนใบลาได้เลยนะ

ทางฝั่งของน้องผู้หญิงน้องพลอยก็บอกได้ค่ะ

มันใจดำอะ มันใจดำเกินไปนะฮะอืม

กบจะต้องกบก็คงจะต้องลางานหรือต้องอะไรก็แล้วแต่
เพื่อไปงานศพแม่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกถูก
วินาทีสุดท้ายเวลาสุดท้ายเขาอยู่ด้วยกันน่ะ

ผมมีประสบการณ์เลย พี่มีประสบการณ์เลย อืม
ตอนนั้นเนี่ยพี่จำได้เลยว่า

แต่ว่าพี่รู้สึกว่าเอาไม่เป็นไร

แต่ว่าสุดท้ายอะพี่ก็พี่ก็แบบ

มันต้องมันต้องยังไงก็ต้องไปอะ

ความรู้สึกตอนนั้นต่อให้มาทำงานมันก็คง

มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่แบบเขาจะลาลางานแล้วไปงานไม่ค่อยสบายตัวอยู่แล้วเนอะ

แล้วสุดท้ายบอกให้พี่เขียนใบลาออก

ก็มีคนเปิดวาร์ปนะครับของทางฝั่งคุณกบ

แล้วคุณกบคนนี้ซึ่งออกมาเนี่ยซึ่ง
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณกบคนนั้นจริงหรือไม่จริงนะ
ต้องบอกก่อนไม่รู้จริงไม่จริงแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า

เพราะโรงแรมเขาออกออกมาบอกแล้ว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยนะครับ

ได้มีการนำภาพแชทคุยกับหัวหน้างาน

กล้เสียชีวิตแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ลางานนะครับ

ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ให้เรียบร้อย

นะฮะพศสองพันหกสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

เพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ปีละ

และให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง

ในวันทำงานตลอดระยะที่ลา

ต้องลาไม่เกินสามวันทำงานโดยกระทรวงแรงงานเนี่ย
จะให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน

ก็ทางฝั่งของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์คืนความยุติธรรม

ไม่เข้าใจเพื่อนมนุษย์ไม่เข้าใจสิ่งที่มนุษย์โลกทั่วไปเขาเป็น
พ่อแม่จะเป็นจะตายคนเป็นลูกต้องมีสิทธิ์ไปดูแลก่อนตาย
ถ้าเจอเหตุการณ์เดียวกันคุณจะเป็นแบบไหน

ทีนี้ประเด็นก็คือพรบคุ้มครองแรงงาน
เราจะทำอะไรเราก็ต้องดูกติกาครับ
สังคมอาจจะมองเห็นใจลูกจ้าง
แต่กติกาเนี่ยเขาบอกว่าการลากิจเนี่ยลาได้ไม่ไม่น้อยกว่า สาม วันต่อปี
คือนายจ้างต้องให้ลูกจ้างสามารถลากิจได้
แต่การคำว่าการลากิจไม่ได้แปลว่าคุณไลน์ไปบอกปุ๊บ
แล้วคุณจะหยุดได้ทันที
คำว่าลาต้องรอให้นายจ้างอนุมัติด้วย
นายจ้างอนุมัติถึงจะลากิจได้
เพราะว่าการลากิจมันได้เงินเดือน

ไม่เกินสาม เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ต่ำกว่า สาม วันต่อปี
แต่การการที่น้องไม่ไปน้องลากิจแล้วเขาไม่ให้ลากิจ

ลูกจ้างเนี่ยลาไม่ได้

ลูกจ้างมีสิทธิ์ขาดงานติดต่อกัน สาม วัน
โดยไม่ติดต่อนายจ้างเลย

แต่นั่นคือการขาดงานสามวันติดต่อกัน
น้องลาหนึ่งวันเพื่อพาแม่ไปหาหมอแล้วคุณแม่ตาย
ก็เท่ากับน้องขาดงานแค่หนึ่งวัน

การให้เขียนใบลาออกเนี่ย
เป็นการบีบบังคับลูกจ้าง
ลูกจ้างก็ไม่ได้สมัครใจจะลาออกหรอก

แล้วนายจ้างอย่างถ้านายจ้างไปเจอลูกจ้างลาลาลาลา
อันนี้ผมคิดแทนทางโรงแรมหรูที่เขาใหญ่นะ
แต่คิดว่าพอเห็นผมผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้จริง
แต่เห็นผ่านตาแล้วเขาจะว่า
ในฐานะคนที่เราเป็นนักท่องเที่ยว

ไปถึงครอบครัวของลูกจ้าง